คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่ปฐุมธานี
คุณพ่อเนี่ยอายุแปดสิบสามแล้วนะคะก็เดินไม่ค่อยจะไหวแล้ว
แต่พ่อบอกว่าลูกชายคนนี้มันเหลืออดเหลือทนจริงเสพยาเสพติด
เมายาเสพติดทำร้ายร่างกายพ่อตลอดเลยพ่อบอกว่าพ่อทนมาสามสิบกว่าปี
ครับ ทนจนถึงขั้นไปต้องไปซื้อปืนมาเก็บเอาไว้อะ
ซื้อปืนเก็บไว้สามปีสุดท้ายยิงลูกตายลูกเป็นใบ้ด้วยนะคะ
นี่บ้านหลังนี้เป็นข่าวไปเมื่อหลายวันก่อน อืม
ทีแรกตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าใครมายิง ค่ะพ่อยิงนี่แหละ
พ่อนั่งอยู่ข้างล่างพ่อบอก เพื่อนลูกมาหาบ่อย
แล้ววันนั้นเพื่อนขึ้นมาอยู่ดีพอเพื่อนกลับไปแล้วเนี่ย
เลือดมันหยดติ้งติ้งติ้งลงมาจากข้างบน เรียกเจ้าหน้าที่มาดู
เอาลูกถูกยิงตายอยู่ข้างบน อ้าวพ่อยิงเหรอ พ่อยิง พ่อยิง
ตายแล้ว สุดท้ายพ่อรับสารภาพ
คือยิงตั้งแต่ตรงบันไดขึ้นไปนะคะ

ลูกก็ไปดิ้นทุรนทุรายอยู่ด้านบนพ่อเดินไม่ค่อยจะไหว
บันไดไม่ค่อยไหวขึ้นบันไดตามไปยิงซ้ำอีกที
ดูสิคะแค้นใจลูกขนาดไหน
ทนมาสามสิบปีโอ้โหแล้วครับ

คือพ่อแกก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละพอเจ้าหน้าที่มาถึงก็เลยบอกอย่างที่เล่าให้ฟังอะเอา
สุดท้ายก็ แต่บอกไม่ไหวเหรอ สุดท้ายพ่อยิง
บอกทนไม่ไหวจริงเหตุการณ์สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ครับ
นี่ค่ะตำรวจก็เลยต้องจับพ่อแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอน
นายสมบุญอายุแปดสิบสามนะคะของกลางก็ปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
ลูกชายที่โดนยิงคือนายสมบูรณ์อายุสี่สิบสี่เป็นใบ้ด้วยนะคะ
ก็เกิดเหตุที่บ้านนั่นแหละ พื้นที่ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
สิบเจ็ด มิถุนายนที่เกิดเหตุนะคะ นายสมบูรณ์เนี่ยก็ถูกควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
สมบูรณ์บอกว่า คือคับแค้นใจลูกชายมานานอะ
เก็บความรู้สึกมาสามสิบกว่าปี ถึงขั้นไปซื้อปืนมาเก็บเอาไว้
ถามว่าพ่อแล้วพ่อไปซื้อปืนมาจากไหนเนี่ยซื้อจากวัยรุ่นค่ะ
ซื้อจากวัยรุ่นในพื้นที่ซื้อมาห้าพันบาท
แล้วเนี่ยก็มายิงลูกชาย คือความจริงแกก็เดินเหินไม่ค่อยไหวนะ
เดินไม่ไหวนะคะคือแกยิงตรงบันไดก่อนนะ
บันไดชั้นล่างอะยิงสามนัดลูกชายวิ่งหนีขึ้นไปบนบ้านเนี่ยที่แกชี้เห็นไหมค
ลูกชายวิ่งหนีขึ้นไปบนบ้าน
ดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่พื้นด้านบน พ่อเนี่ยแปดสิบสาม
เดินไม่ค่อยไหวขาไม่ค่อยดีหูไม่ค่อยได้ยิน ใช่
ก็เลื่อนไถขึ้นบันไดไปด้านบน เพื่อไปยิงลูกซ้ำ เพื่อไปยิงซ้ำอีก
โอ้โห ไปจ่อยิงอีกสองนัดนะคะจนลูกตายอยู่ด้านบน อืม
นี่นะคะตอนทำแผนเนี่ยพ่อก็ทำให้ดูหมดเลยทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ พลตำรวจรีชยุทธ์มารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
บอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่ไปนะคะผู้ตายก็สภาพคือนอนเปลือยกายถูกยิงแปดนัด
เลือดเนี่ยเต็มเลยด้านล่างของบ้านก็มีหยดเลือดเต็มเลย
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เอ๊ะไม่มีคนร้ายคนอื่นเข้ามาในบ้านหลังนี้เลย
ก็ต้องสอบปากคำคนในบ้านนี่แหละสุดท้ายตัวคุณพ่อ
นายสมบูรณ์วัยแปดสิบสามก็รับสารภาพว่ายิงลูกชายตาย
เพราะทนพฤติกรรมลูกชายไม่ไหวทั้งติดยาเสพติด
ทั้งทำร้ายร่างกายพ่อสามสิบกว่าปีแล้วที่พ่อทน
ซื้อปืนมาเก็บไว้ตั้งสามปีอะค่ะจนก่อเหตุยิงลูกชายตาย
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ชุมชนคลองเก้าหนองเสือปฐุมธานีนะคะ
ไปเจอกับนางบุญมาอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นน้องสาวของนายสมบูรณ์ผู้ก่อเหตุ
ก็เล่าพฤติกรรมของผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่าตัวนายสมบูรณ์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
พิการเป็นใบ้ไม่ได้ยินมาตั้งแต่เกิด แต่ชอบทำร้ายร่างกายนายสมบุญที่เป็นพ่อ
ครับตลอดเวลานี่นะคะคือพ่อเนี่ย
ก็มีปัญหาเรื่องของการเดินอะเรื่องของขาเนี่ย
เดินไม่ค่อยไหวมายี่สิบกว่าปีนะครับ
ลูกชายคนนี้ยังทุบยังตีพ่อโยนพ่อลงน้ำนะคะ
คว่างปลาเข้าของใส่พ่อคือพ่อหลบได้ก็หลบหลบไม่ได้ก็โดนไปเต็มเต็มอะ
ตอนแรกเนี่ยก็โกรธแค้นนะที่โอ๊ยทำไมพ่อฆ่าลูกแบบนี้
สงสารคนที่ตายอะนะ แต่พอรู้ว่าเขาก็คงเหลืออดจริงๆ
เพราะรู้พฤติกรรมของลูกมาตลอดไงของลูกชายคนนี้มาตลอด
บอกว่าเออพ่อก็คงเหลืออดจริงๆสุดท้ายก็เลยก่อเหตุซะเลย แต่คนที่ตายเนี่ยมันร้ายร้ายเมาแล้วมันก็ร้าย ชอบทำลายของบ้านเอาของมาไล่ทุ่ม ไม่เมาเขาก็ทำ แม่เขา บอกเจ็บหมดแม่เขาอะ อืม ทั้งพ่อทั้งแม่เลยเหรอคะ?
ทุ่มลงน้ำอะพ่อพิการจับทุ่ม ทุ่มใครลงน้ำ ทุ่มพ่อ ทุ่มพ่อลงน้ำ แต่ว่าที่ที่เห็นกับตาเลยมีครั้งเดียว
ค่ะเขาตบหัวพ่อเขา ส่วนเพื่อนบ้านค่ะนางจรูนปานสวัสดิ์
อายุห้าสิบเก้าปีบอกว่าได้ยินเสียงผู้ตายทะเลาะกับพ่อเป็นประจำนะคะ
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นใบ้แต่เขาสามารถเปล่งเสียงได้เปล่งเสียงร้องอะค่ะ
ได้ยินเสียงตลอดเลยว่าทะเลาะกับพ่อเห็นตลอดเลยว่าผู้ตายทำร้ายพ่อ
ก็ยอมรับว่าคือผู้ตายเองเขาก็มีสัมมาคารวะกับคนในชุมชนนั่นแหละ
ไม่ก้าวร้าวกับคนอื่นแต่กับพ่อเนี่ยนะโอ้โห
ทั้งด่าทั้งทำร้ายคือเพื่อนบ้านเห็นกันจนชินตาครับ
วันเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนครั้งแรกสี่นัดนะคะ
แล้วผ่านไปสักประมาณสองชั่วโมงได้ยินอีกสองสำนัด
ตอนนั้นคิดว่าใครลองยิงปืนยิงปืนขึ้นฟ้าหรือเปล่า
คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
เก้าโมงกว่าได้ยินเสียงสี่สี่นัดสี่นัดแล้วก็ประมาณบ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงกว่าได้ยินอีกสองนัด ได้ยินเสียงปืนสามนัด
ตอนแรกก็จะไม่ลุกไปดูเดี๋ยวเขาจะว่าอะไรบ้านอยู่ใกล้
ทำไมไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมหนูก็ลุกไปดู
ก็ได้ยินเสียงเป็นเป็นเสียงปืนนั่นแหละ ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นนะคะ
หกโมงครึ่งนายสมบุญผู้เป็นพ่อได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
วงเงินประกันก็คือหกแสนบาท ก็กลับมาที่บ้านค่ะ นี่นะคะ
ก็เดินไม่ค่อยได้แล้วจริงจริงต้องใช้วิธีการขยับตัวแบบนี้ครับ
แล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราอะค่ะบอกว่าสาเหตุที่ยิงลูกตายเนี่ยนะ
คือพ่อทนไม่ไหวจริงพฤติกรรมของลูกชายคนนี้ก็คือเสพยาเสพติด
ทำร้ายร่างกายพ่อพ่อทนมาสามสิบกว่าปี
พ่อเองก็ร่างกายพิการขาไม่มีแรง คือ มั่นใจว่า
ถ้าไม่ใช่คนที่เป็นคนยิงอะนะพ่อบอกว่าพ่อคงตายไปก่อนอะ
ถ้าไม่ยิงลูกซะให้ตายนะพ่อเองนี่แหละที่จะตาย
เพราะโดนทำร้ายตลอดเลยพ่อบอกว่าพ่อก็เป็นทหารนะคะ
เป็นลูกผู้ชายกล้าทำก็กล้ารับ เป็นความผิดที่เคยก่อครั้งนี้
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะก่อนหน้านี้ไม่เคยทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย
หรือว่าทำผิดเลยเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต

ไม่เคยมีคดีต้องโทษติดตัว มีหนนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ครับ ครับ ไม่มีอะไรคดีทั้งสิ้น เนี่ยมีเสีย คนนี้ ที่ยิงลูกตายครับ
ยามางอมแงม บ้าคลั่งทุบตี หมดสิ่งของ

มันก็มีอย่างนี้ครับ ตำรวจก็แจ้งข้อหาคุณพ่อนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนข้อหานักมากนะคะ
เพราะว่าพ่อรับสารภาพว่าซื้อปืนเก็บเอาไว้ตั้งสามปี
แล้วข้อหาเรื่องของการครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
แต่พ่อก็บอกว่าจะสู้คดีบอกว่าเป็นการป้องกันตัวเพราะว่าลูกชายทำร้าย
ดูเรื่องนี้แล้วผมก็พูดอะไรไม่ออกนะ จริงค่ะ
คือมุมหนึ่งเรื่องของกฎหมายคุณก็ไปฆ่ากันตายอย่างนี้ไม่ได้หรอกใช่ไหม
แต่อีกมุมหนึ่งแหมคนที่ก่อเหตุเขาบอกเขาก็อัดอั้นเหลือเกินเนี่ย
จะให้เขาแก้ปัญหายังไงเขาก็ไม่โอ้โห